คุณผู้ชมเกษตรทำเงินวันนี้จะพาไปรู้จักกับสวนเมลอน
เขาบอกว่าปลูกมาได้สีเหลืองทองอร่าม
สดกรอบหวานรสชาติดีขนาดนี้อ่า
อยากรู้เคล็ดลับว่าทำได้อย่างไร
ติดตามกันเลยในช่วงของ เกษตร ทำ เงินเกษตรทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
โอ้โห สีเหลืองอร่ามสลับสีเขียวของใบเมลอน
ดูไปแล้วเนี่ยโรงเรือนเมลอนที่นี่ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ
ชาวนาหันมาปลูกเมลอนเป็นอาชีพเสริม

สีเหลืองทองสายพันธุ์จักรพรรดิหวานกรอบอร่อย
มีบริษัทใหญ่มารับซื้อเตรียมขึ้นห้างแล้วครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมาเจอกับชาวบ้านที่เขานัดรวมตัวกันเป็น
วิสาหกิจชุมชนน้องมะคังอยู่ที่บ้านเขาน้ำสุดตำบลทัพยายเชียง
อำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก
นี่นะเป็นลานหน้าบ้านของคุณพี่วสันเอี่ยงเอี่ยมอายุหกสิบเอ็ดปี
เกษตรกรใช้พื้นที่ว่างข้างบ้านสร้างเป็นโรงเรือนโดม
โครงเหล็กพลาสติกใสแบบปิดจำนวนสามโรง
ปลูกเมลอนสายพันธุ์จักรพรรดิมาแล้วสี่ปี
ผ่านการลองผิดลองถูกและสำเร็จในสองปีหลังนี้ครับ
เกษตรกรเขารู้ว่าเรื่องที่ยากที่สุดในการดูแลคืออะไร
พี่วสันต์ครับ เริ่มดูแลต้นเมลอนอย่างไรมาก่อนครับ
ทำแบบคนไม่เคยเนอะบางบางรุ่นก็ได้ขายบางรุ่นก็ไม่ได้ขาย
ที่ยากที่สุดคือเขาจะแตกลูกแตก
ลูกแตกคือเรื่องที่ยากที่สุดของการดูแลเมลอนสายพันธุ์จักรพรรดิ
เกษตรกรนะต้องเดินสำรวจผลเมลอนที่ผลแตกจากการรับความชื้นมากเกินไป
และต้องตัดออกทันที
เมลอนออกผลผลิตพร้อมจำหน่ายเนี่ยจะใช้เวลา เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วันนะครับ
แต่ช่วงฝนตกเกษตรกรต้องเฝ้าระวังความชื้นจากดินและอากาศ
เพราะต้นเมลอนจะชอบดูดซับความชื้นตลอดเวลา
ดูดซับไปเยอะผลเมลอนก็เลยแตกแบบนี้ครับ
ผลผลิตที่เหลืองอร่ามทั้งหมดนี้ออกในจำนวนที่เหมาะสมนะครับ
คือมันสลับกันโตเพื่อไม่ให้ผลผลิตล้นตลาด
ด้วยมือจนครบทุกต้น
เมื่อติดผลเล็กๆแล้วจะเลือกผลที่สมบูรณ์ที่สุดเก็บไว้จนลูกโตเท่ามะนาวก็จะทำการตัดออกเหลือเพียง
สมบูรณ์ที่สุดไว้เพียงผลเดียวต่อต้นเท่านั้นครับ
เมลอนสายพันธุจักรพรรดิเนื้อจะออกสีเหลืองอมส้มมีรสชาติหวานกรอบ
และมีกลิ่นหอมจำหน่ายกิโลกรัมละแปดสิบบาท
แต่ที่พิเศษสุดเลยนะครับก็คือการให้ผลเมลอนเนี่ยมันไปโตในกล่องพลาสติกรูปหัวใจ
และจำหน่ายในราคาผลละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมจัดส่งจำหน่ายทั่วประเทศ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
สวนเมลอนที่นี่ก็สุดยอด

ผมได้ข่าวว่าคุณก็มีสวนเมลอ

ก็ปลูกไปแล้วหลายรอบแล้ว
แต่ต้องบอกว่าเขาก็มีเทคนิคในการทำเงินที่แบบว่าแตกต่างกันอย่าง
เขาเพิ่มมูลค่าด้วยการใส่กรอบให้ผลไม้มันมีรูปร่างอะไรอย่างนี้